คุณตาอายุแปดสิบสามปีประกาศทั่วเชียงใหม่เลย
อย่างที่เมื่อกี้ปุ้ยโปรยไปจะหยุดขายแล้ว
กระเพาะปลาไม่ไหวขายไปยังไงก็ขาดทุน
นี่ขนาดปล้ำตัวปรับตัวมาแต่ตั้งแต่โควิดสิบเก้าแล้วนะ
แต่สิ้นเดือนนี้คุณตาบอกไม่ไหวแล้วจริงดอม
แล้วตาก็อายุมากแล้วนะ แปดสิบสามอะ เนี่ย ทำขายอยู่กับเมียสองคน
คุณผู้ชมครับแต่ว่าพลังของโลกโซเชียลช่วยคุณตาได้นะ
คือเป็นเรื่องราวของคุณตาอายุ แปดสิบสาม เจ้าของร้านขายกระเพาะปลาสูตรเยาวราชนะ
ตั้งอยู่ในตลาดน้ำโท้งตะบนศพแม่ขาอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ที่กำลังจะต้องปิดกิจการลงในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้คุณผู้ชม
เพราะลูกค้าไม่มีแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าร้าน
โพสต์เรื่องราวกับคลิปคุณตาเจ้าของร้านออกไปฮะ
หลังจากมีการแชร์กันออกไปแชร์กันออกไปมีคนเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก
แล้วถามด้วยร้านคุณตาอยู่ไหนจะไปอุดหนุน ทำให้ล่าสุดครับ อืม
แห่แหนกันไปไปอุดหนุนคุณตาเจ้าของร้าน
เชื่อไหมคุณตากลับมีกำลังใจบอกจะทำร้านต่อแล้ว
เออนี่ขนลุกอะคุณตาสมศักดิ์พิชิตพันธ์อายุแปดสิบสามปี
เจ้าของร้านขายกระเพาะปลาท่านเล่าบอกว่าในอดีต
เคยเป็นพนักงานร้านขายอาหารอยู่เยาวราชนู่นเลยนะสมัยอดีตเลยนะ
แล้วด้วยความที่เป็นคนจีนก็ได้รับการถ่ายทอดนะครับ
วิชาในการทำอาหารจีนแต้จิ๋วมีอะไรบ้างอะอย่างดังก็กระเพาะปลานี่ไง
น้ำแดงไงหูฉลามไงจากนั้นก็ย้ายมาทำงานด้านการท่องเที่ยว
เพราะว่าสื่อสารภาษาจีนได้จนโควิดสิบอุ้ยน่ากิน โอ้โหน่ากินจริงๆ
จนโควิดสิบเก้าปรับตัวแล้วออกมาเปิดร้านอาหาร
นะครับใกล้บ้านของภรรยาซึ่งเป็นคนเชียงใหม่
เปิดร้านกระเพาะปลาสูตรเยาวราชเปิดได้เก้าเดือน
ขายกับภรรยาแต่ลูกค้าน้อยมาก
ติดค้างค่าเช่าร้านครับคิดว่าสิ้นเดือนนี้ไปไม่ไหวแล้ว
สายป่านขาดนานแล้วขาดทุน
ขายได้วันละไม่เกินสิบถ้วยนะ
ทำหม้อนึงมันจะไปคุ้มอะไรล่ะ
แต่หลังจากมีการแชร์เรื่องราวออกไปในโซเชียลมีเดีย
ถือว่าเป็นการพลิกชีวิตครับสามารถขายได้หมดมาสองวันแล้วโอ้โห
ล่าสุดมีกำลังใจคุณตาบอกทำร้านต่อมีทุนแล้ว
จะต่อยอดด้วยจะต่อยอดด้วย
ดีครับดีครับนี่แหละครับพอมีสายป่านมาใหม่
ยืนยันว่าจะทำร้านต่อไปแม้ว่าจะอายุ แปดสิบสาม

ค่ะแต่คุณตายังดูแข็งแรงมากเลยนะคะ

เราติดแค่เท้าเขา

ครับ ก็คืออยู่ไม่ได้แล้ว

พบคนที่ใจบุญมาช่วย
ให้เราชุดชีวิตเรา
ง่ายเปลี่ยนชะตาชีวิตเลย เปลี่ยนชะตาชีวิตเลย
คนเปลี่ยนชะตาชีวิตพี่กำลังจะพูดถึง

คุณวรากรแสงสุพลนะครับ
บอกว่าตอนนั้นตั้งใจจะแวะซื้ออาหารในตลาดตามปกติ
แต่ไปเห็นคุณตาคุณยายคู่นี้
นั่งเศร้าอยู่ในร้านไม่มีลูกค้าเลย

ไปคุยไปถามไปถ่าย
ปรากฏว่าคุณตาบอกต้องปิดร้านแล้วนะ
ก็เลยโพสต์เรื่องราวลงเฟซบุ๊กนะฮะ
ไม่คิดว่าจะมีคนแชร์มากขนาดนี้

และอย่างที่บอกจะทำร้านต่อ

คุณภาพชีวิตคุณตาคุณยายจะได้ดีขึ้นด้วยดอม

ค่ะ แล้วจะบอกว่าตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ
ร้านแบบนี้ร้านที่คนขายเป็นคนเฒ่าคนแก่จะ เจอปัญหานี้คือเขาไม่ได้เข้าแพลตฟอร์มไง อ่า
ไม่ได้เข้าแพลตฟอร์มในแอปพลิเคชันอะไรที่คนสมัยนี้เขาสั่งกันใช่ไหม ค่ะ
อาจจะต้องให้หลานลูกหลานหรือว่าคนที่รู้จักคุณตานะไปช่วยเขาหน่อย
แล้วหลังจากนี้โอ้โหยอดขายจะมาเยอะเลย
ใช่ค่ะหรือว่าช่วยโปรโมทผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะเป็นช่องทางที่ไม่ได้มีเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรมากนักนะคะ
ก็ให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะ